เกษตรกรปรับตัวกันหน่อย
ปรับตัวกันหน่อย ปลูกตะไคร้ได้ แต่ห้ามปักตะไคร้

สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
วันนี้เชิญชวนคุณผู้ชมมาเที่ยวสวนตะไคร้ของดาวนะคะเป็นเกษตรกร
ต้องปรับตัวช่วงนี้ปลูกพืชน้ำน้อยเนี่ยสำคัญที่สุดเลย
จากการที่มาตรวจสอบสวนตะไคร้เนี่ยต้องมาแต่เช้า
เพราะตอนนี้นะยังไม่แน่ใจเลยว่าฝนจะตกเมื่อไหร่นะ
แต่ภาพรวมนะฝนลดลงคาดว่าจะตกช่วงบ่าย

ช่วงนี้ร่องฝนขึ้นไปพาดผ่านทางตอนบนของประเทศ
คืออยู่ตรงนี้ป้วนเปี้ยนอยู่ตรงนี้ประมาณ สองถึงสาม วันแล้วนะคะ
มมรสุมฝนประจำฤดูที่พัดผ่านไปทิศทางนี้
ช่วงนี้อ่อนกำลังลงทำให้ฝนไม่ตกมากนัก
ลดลงตั้งแต่ทางตอนกลางของประเทศจนถึงทางตอนใต้นะคะ
ฝนวันนี้ช่วงเช้าเลยไม่มีค่ะ
มาเริ่มตกจริงจังบ่ายสี่โมงเย็นค่ะ
บ่ายสี่โมงเย็นเน้นทางตอนบนของประเทศนะคะ
ภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคกลางตรงนี้เล็กน้อย
แต่จะบอกนะว่าพื้นที่ที่ต้องระมัดระวังฝนวันนี้คือ
ภาคอีสานโดยเฉพาะช่วงกลางคืน
โอ้ยฝนเยอะอะไรขนาดนั้นคะคุณผู้ชม
เห็นไหมคะภาคอีสานตกเกือบทั้งภาค
ภาคเหนือก็เช่นเดียวกัน
ส่วนภาคอื่นเห็นไหมคะภาคตะวันออกภาคกลางและภาคใต้ฝนลดลงชัดเจนค่ะ
ส่วนเรื่องของคลื่นนะคะทะเลฝั่งอันดามันจุดนี้ยังน่าห่วงอยู่เลยนะคะ
จุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสามเมตร
งดกิจกรรมทางน้ำเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งส่วนอ่าวไทยนะคะ
ลดลงเล็กน้อยนะคะคลื่นอยู่ที่ประมาณสองเมตรส่วนอุณหภูมิค่ะ
มีฝนลงมาดับร้อนอากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่หรอกค่ะ